ทำไมพระถึงมาทำแบบนี้นะฮะขึ้นคล่อมต่อยกันแบบนี้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ก็เป็นบริเวณข้างๆโบสถ์นะของวัดที่อำเภอจอมพระที่สุรินทร์
ญาติโยมนิมนต์พระมาทำพิธีสวดบังสุกุลให้กับอัฐิของผู้เสียชีวิต
นะฮะก็ทางด้านของบรรพบุรุษต่างนะฮะแล้วเขาก็ไปเจอภาพนี้คุณผู้ชม
โอ้โหหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้
ขณะทำพิธีได้แป๊บเดียวครับอยู่พระสงฆ์สองรูปเปิดฉาก
ถลกผ้าเหลืองถอดเลยนะถกจีวงจีวอนต่อยกันแบบนี้
ญาติโยมก็เอาห้ามปรามกันชุนละมุนเลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยเราไปคุยกันกับพระองค์อาจพระองค์อาจเป็นพระที่ถูกกฎ
ที่ถูกต่อยที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้บอกว่าตอนนั้นก็ไปทำพิธี
ในพิธีเขามีการจัดเก้าอี้เอาไว้สองแถวให้พระสงฆ์นั่ง
แต่เก้าอี้แถวหลังมีพระสงฆ์นั่งจนเต็มแล้วหลวงพี่รูปหนึ่ง
ก็เลยบอกให้พระองค์อาจเนี่ยเอาไปนั่งข้างหน้าก็ได้เพราะมันว่างอยู่สามตัว
แต่ถูกพระเอกคือเป็นพระคู่กรณีเนี่ยชื่อว่าพระเอกนะครับคุณผู้ชม
ถามว่าอ้าวเนี่ยพรรษาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะบวชกี่พรรษาแล้วทำไมนั่งตรงนี้
สุดท้ายเปิดฉากต่อยต่อสู้กันแต่พระองค์อาจสู้ไม่ไหว
ก็เลยนอนโดนกดโดนต่อยแบบนั้นต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ลำดับของการนั่งของพระสงฆ์จริงแล้วเนี่ยเขาให้นั่งเรียงตามพรรษาที่บวชนะฮะ
ต้นแถวจะเป็นเจ้าอาวาสหลังจากนั้นใครบวชก่อน
พรรษามากกว่าอาวุโสกว่าก็นั่งต้นแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไล่มา
เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นความไม่พอใจกันที่พรรษาน้อยไปนั่งข้างหน้า
และตัวพระที่ก่อเหตุไม่มีที่นั่งแล้วไปนั่งข้างหลังก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ไปฟังเสียงพระองค์อาจหน่อยนะครับ
ผมจะไปนั่งข้างหลังแหละแต่นี่โต๊ะมันเต็มครับ
หลวงพี่องค์หนึ่งเขาบอกว่านู่นโต๊ะข้างหน้ามันว่างอยู่สามสามอันสามโต๊ะนะครับ
ผมก็ไปนั่งข้างหน้าปุ๊บ พอนั่งข้างหน้าเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาปุ๊บ
เดินมาว่า มึงภาษาไหนก็ว่างั้น เขา
ว่าแค่นี้เขาก็ซัดเลยครับ มานั่งตรงนี้เป็นไรเขาก็ซัดเลยครับตรงนั้น

เหตุการณ์ตอนนั้นคือเราได้สู้เขาไหมได้ได้
ก็ใส่มาเขาสู้เลยครับก็ป้องกันตัวเขาสู้เลยครับ
อันนี้แหละครับกระใสมาก่อนนะ

เห็นว่าเรื่องยังไม่จบใช่ไหมมีต่ออีกใช่ไหม
ครับต้นจับแยกก็สู้กันนะครับสู้สู้ไปสู้มาก็สู้เขาไม่ได้ครับ
เขาจับพลิกตัวก็ล้มก็อย่างที่เห็นแหละครับ
เขาจะจับคนไว้เหรอครับ
จริงเรื่องก็ ไม่น่าเกิดนะครับ เรื่องแค่นี้เอง ค่ะ อืมค่ะ

จากพระที่ชื่อเอกเนี่ยนะฮะจะต่อยพระองค์อาจแล้ว
ยังตอนแรกนะจะเอาเก้าอี้ฟาดด้วยนะ
แต่ชาวบ้านแล้วก็พระรูปอื่นเห็นแล้วก็แย่งเอาไว้ทัน
ด้านรักษาการเจ้าอาวาสซึ่งท่านก็เป็นรูปผอมเนี่ยคุณผู้ชม
บอกว่าโอ้ยหลังเกิดเหตุนะได้ให้พระเอกศึกไปแล้วลาศิกขาไปแล้วนะ
แต่ล่าสุดก็มีการเดินทางออกนอกวัดแล้วก็ออกไปในตัวเมืองแล้ว

ซึ่งพระที่โดนต่อยก็ยังไม่ได้แจ้งคงแจ้งความเอาผิดอะไรนะฮะนะครับ